แล้วก็ไปจับคั่วรัฐบาลใหม่ มันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาหลายสิ่งหลายอย่าง ค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งที่สะท้อนกลับมาเป็นความเห็นใจเป็นกำลังใจให้กับพักก้าวไกล
ว่าโอ้โหเลือกตั้งมาได้สอสอเยอะที่สุด
ประธานสภาก็ไม่ได้นายกก็ไม่ได้

คุณเสกโรโซนะฮะร็อกเกอร์ชื่อดังนะครับ
เสกโลโซเนี่ยโพสต์คลิปนะครับ
เป็นคลิปการเล่นกีต้าแล้วก็ร้องเพลง
พร้อมกับระบุว่านี่แต่งเพลงรักในรอบห้าปีเลยนะ
แล้วก็ย้ำว่าคิดว่าเป็นเพลงรักเพลงนึงแล้วกันนะจ๊ะ

ไป แม้ไม่มีใคร แม้ไม่มีเธอ ฉันอาจเป็นคน ที่ดูเพ้อเจ้อ วันนี้ไม่มีเธอ ก็ไม่เป็นไร
ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ
ท้อมันไม่ท้อ ก็แค่เสียใจ
เธอช่างโหดร้าย ฉันรับมันไม่ได้
วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา เจ็บจน
เขียนไป ไม่อยากร้องให้ใครเห็น สิ่งที่เรา
เป็นผ่านมาคืออะไร ไม่อยากร้องขอ จะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะอยากก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม อืมเพลงรักค่ะ ก้าวให้ไกลกว่าเดิม อ่า ครับ นี่แหละตรง
นี้นี่แหละใช่ไหม แล้วทีมงานเราก็หาภาพอินเสิร์ต
มาได้เป็นเพลงรักมากมาก ทำมิวสิกวิดีโอให้เลย
เหรอคะพี่อุ๋ย คือพี่เสกแกก็เขียน
ไว้ในเฟซบุ๊กในติ๊กต๊อกบอก
คิดเสียว่าเป็นเพลงรักเพลงหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่ได้แต่งเพลงรักมาห้าปี
มันเข้ากับสถานการณ์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้เหลือเกินนะฮะ
โดยเฉพาะท่อนที่บอกว่าแม้จะเจ็บจนเจียนตายแต่ยังก้าวไป

แม้จะเจ็บจนเจียนตายแต่ยังก้าวไป

มีหลายท่อนนะที่คนบอกว่ามันแหม่มันโดนใจเหลือเกิน
วันนี้ไม่มีเธอพรุ่งนี้ไม่มีเรา

มาแสดงความเห็นทางการเมืองอยู่บ่อยนะฮะช่วงคุณทักษิณจะกลับบ้าน
ก็มีไปเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมก็มีร้องเพลงให้ก็มี
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับคุณเสกโลโซโพสต์ภาพ
เนื้อเพลงทั้งหมด อ่าแล้วก็มีคอร์ดกีต้าให้เรียบร้อย
อืมเผื่อใครจะไปแกะคอร์ดร้องเพลง

หลายคนไปคับเวอร์กันเรียบร้อยแล้วเพลงนี้

กดไลค์ถล่มทลายนะฮะหลายคนบอกเนื้อร้องทำนองนี่ติดหูเร็วมาก
คอมเมนต์นี่เยอะแยะสมาชิกพักก้าวไกลก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะครับทุกผู้ชมครับ
นั่นเห็นด้านบนสุดไหม คุณไอซ์รัชนกศรีนอก ค่ะ
สสกรุงเทพภักดิ์เพื่อไทยบางบอน รักพี่เสกโลส้มค่ะ
ไม่ใช่โลโซแล้วโลส้ม นี่โลส้มเลยนะฮะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันครับ
บอกแกะขอดเรียบร้อยครับ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอาจจะได้เห็นได้ยินเพลงนี้จากคุณพิธานะฮะ
แต่เมื่อวานคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักบอกวีดีโอคอลคุยกันหลังมติของ เพื่อไทยเขาอะ
ที่แจ้งมาเสียงยังแหบอยู่
เอาคุณคุณใบพลู คุณรังสิมันโรม

ชื่อเล่นเขานะจริงโรมเขาบอกแหมพี่อย่าเรียกผมใบพลูเลยผมเขิน
ใจสั่งมาเม้นครับนี่เห็นไหมฮะ
ก็นี่ไงมันไฮไลท์ตรงคนเม้นต์ด้วยไง
อ้าวก็ว่ากันไปนะสถานการณ์การเมืองไทย อืม อันนี้เพลงเพลงเก่านะคุณพิธานะ

อ่า เดี๋ยวรอดูเกิดมีเพลงใหม่ ของคุณเสกโลโซที่เขาแต่งชื่อเพลงอะไรนะ